นึกถึงอีกเรื่องหนึ่งเลยแต่ว่าที่ปราจีนบุรีค่ะ

คือตอนแรกก็มีเรื่องทะเลาะวิวาดกันที่ตลาดนัดก่อน
แล้วมีคนเจ็บสองคนทีนี้เขาก็เอาคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาล
แล้วพอเพื่อนไปเยี่ยมที่โรงพยาบาล
กลุ่มคู่อริมาค่ะมาตีกันที่โรงพยาบาลอีกค่ะ
มันกลายเป็นเหตุการณ์ชุนละมุนวุ่นวายที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะคะ

เพราะมีข่าวเหตุการณ์การที่วัยรุ่นบุกมาตีกันโรงพยาบาล

เหลือเกินค่ะแล้วก็รอบนี้ก็เป็นหนึ่งในเหตุการณ์นั้น
ที่โรงพยาบาลกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีก็รีบเข้าไประงับเหตุเลยค่ะ
พอไปถึงเนี่ยนะที่ห้องฉุกเฉินเนี่ยเจอกลุ่มวัยรุ่นถูกรุมทำร้ายประมาณ สิบถึงยี่สิบ คนเลยอะค่ะ
ส่วนกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็หนีไปแล้วนะคะ
จากการสอบสวนของตำรวจก็ทราบว่าก่อนหน้านี้มีเพื่อนของกลุ่มวัยรุ่นที่ถูกทำร้ายเนี่ย
เขาไปเที่ยวที่ตลาดนัดสุขพลที่ตำบลเมืองเก่าอำเภอกบินบุรี
แล้วตอนที่กำลังเดินเล่นอยู่ที่ตลาดนัดเนี่ย
มีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มเดียวกันกับที่มาก่อเหตุที่โรงพยาบาลนะคะ
มารุมทำร้ายที่ตลาดนัด
เอาของแข็งไปไปทุบหัว
จนทำให้มีกลุ่มวัยรุ่นได้รับบาดเจ็บสองราย

แล้วก็นำคนเจ็บสองคนไปส่งโรงพยาบาลกบินบุรี
ปรากฏว่าไอ้กลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุจากที่ตลาดนัดแล้วเนี่ยนะ

มาทำร้ายกลุ่มเพื่อนของคนเจ็บอีกรอบนึง
มันก็เลยเกิดความชุนละมุนวุ่นวายกันขึ้นนะคะ
โดยวัยรุ่นอายุ สิบเจ็ด ปีที่อยู่ในกลุ่มผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ย
เล่าให้ฟังว่าพอผมรู้ข่าวนะว่าเพื่อนผมโดนทำร้าย
แล้วก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลก็รีบเดินทางมาเยี่ยมเลย
แล้วกลุ่มคู่อริกลุ่มเดิมมารุมทำร้าย
โดนทั้งต่อยโดนทั้งใช้ของแข็งทุบตีจนบาดเจ็บ
แล้วเจ็บกันถึงแม้จะเจ็บเล็กน้อยแต่ก็เจ็บหลายคนนะคะ
แล้วก็กลุ่มคู่อรินั่นเขาก็หลบหนีไป
ส่วนสาเหตุเนี่ยก็ถามเหมือนกันนะว่ามันน่าจะมาจากเรื่องอะไร
เขาบอกแบบนี้ค่ะว่าน่าจะมาจากการเขม่นกันที่ตลาดนัด
เพราะว่าไปแย่งกันจีบสาว
เออเรื่องความรักเป็นเหตุเป็นชนวนนะคะ
ล่าสุดเนี่ยผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหนึ่งในสองรายอายุสิบแปดปีเนี่ยนะคะ

เพราะว่าโดนของแข็งทุบที่ศีรษะจนสมองบวม
หมอก็เลยต้องส่งตัวจากโรงพยาบาลกบินบุรี
ให้ไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลเอกชนที่จังหวัดฉะเชิงเซานะคะ
คราวนี้ไม่บอกชื่อโรงพยาบาลแล้ว
ไงว่าจะมีการตามไปไปรุมทำร้ายอีกหรือเปล่า
โดยตำรวจเองเนี่ยนะคะก็ได้ส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปไล่ดูเลยกล้องวงจรปิดที่โรงพยาบาล
ทั้งตอนที่กลุ่มวัยรุ่นเข้ามาจะรุมทำร้ายแล้วก็ตอนหลบหนีออกไป
เพื่อที่จะหาเบาะแสแล้วก็ติดตามตัวกลุ่มนี้มาสอบสวนแล้วก็ดำเนินคดีต่อไปนะคะ ครับ